กันที่นักร้องหนุ่มสายฮาคนนี้ก้องห้วยไร่

ก็เลยขอรีวิวน้ำปลาร้าให้น้องรักอย่างเข้มหัดสวีซะหน่อยคุณผู้ชม
ตั้งใจดูดีนะว่ามันจะน่ากินหรือว่าขมพอกันแน่

กลับมา
บรรทึก
เจาะแจ๊ริมจอ

ขึ้นชื่อว่าวงการบันเทิง
ก็มีเรื่องบันเทิงไม่เว้นแต่ละวันล่ะค่ะ
ด้วยความรักอยากหนับหนุนน้องชาย

เอ้ยเรียกลูกค้าบอกเลยค่ะว่าหาขมคอ

ที่ผมเคารพแน่ว่าเคารพแน่ก็แล้วแต่อารมณ์ผมละครับ
ผมนี่เลยครับน้ำปลาแดกเข้มข้นครับผม
รสชาติเข้มข้นแน่นอนครับพี่น้องครับ

โอ้ยฉันที่ศูนย์นะคะพี่ก้องค่ะ
น้ำปลาร้าบ้านใดเขาดื่มกันเป็นขวด
มันบ่จวดเด้อค่ะเด้อ

คือฟังก็ดูดีช่วยน้องขาย
แต่ดูไปดูมาเอ๊ะห้ามดื่มเกินวันละสองขวด
น้ำปลาร้าบ้านไหนเขากินกันไปหมด

เออเขาหยอกกันหยอกกัน